ไทยนั้นมีผู้ขออนุญาตทำสวนสัตว์แล้วก็สวนเสืออีกหลายแห่งนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่มีการพบซากเสือโครงภายในวัดป่าหลวงตะบัวยานสัมปันโน

ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเกี่ยวข้องกับการค้าสัตว์ป่า

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
กำชับให้ทุกสวนสัตว์ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดทุกขั้นตอน
ตั้งแต่การเกิดการตายและการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่าคุ้มครอง
ไปติดตามรายละเอียดของข้อปฏิบัติเหล่านี้จากรายงานครับ

ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้สิทธิบุคคลหรือนิติบุคคล
สามารถจัดตั้งสวนสัตว์และสวนเสือได้
โดยจะต้องเสนอโครงการต่อกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
พร้อมระบุความจำเป็นในการจัดตั้ง
ประเภทสัตว์ป่า แปลนที่ดิน ลักษณะกรงเลี้ยงสัตว์

รวมถึงระบบความปลอดภัยต่อผู้เข้าชม
ซึ่งจะต้องผ่านการประเมินจากคณะกรรมการ
ที่ประกอบด้วยกรมอุทยานแห่งชาติ
นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยมหิดล

ผู้ประกอบกิจการสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ทันที
จากนั้นจะต้องขออนุญาตเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด

จะต้องส่งหนังสือถึงกรมอุทยาน
พร้อมระบุจำนวนเสือโค้งและแหล่งที่มา
ว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่

สมมติเสือเสือเสือไซบีเรีย สมมติยกตัวอย่างนะคะ
มันก็มีหนังสืออนุญาตส่งออกจากประเทศต้นทาง

เสือเนี่ยมันจะต้องมาจากสวนสัตว์
จากประเทศต้นทางมายังสวนสัตว์เรา
ไม่ไม่ใช่ว่าจะให้ใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งมา
มาเลี้ยงเสือได้ไม่ใช่นะคะ

จะต้องทำหนังสือแจ้งกรมอุทยานทุกครั้ง

เข้าไปตรวจสอบข้อมูลเสือจำนวนเสือ
และเอกสารการครอบครองว่าถูกต้องหรือไม่

และวิธีการขนย้ายที่ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์

จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง
โดยจะเข้าตรวจสอบคุณภาพกรงเลี้ยง

และความปลอดภัยทั้งสัตว์และผู้เข้าชม

เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการติดตามและตรวจสอบ

จะต้องแจ้งกรมอุทยานแห่งชาติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน
เพื่อกรมอุทยานจะตั้งคณะกรรมการกลาง
เข้าไปควบคุมในการทำลายซากเสือ
โดยจะต้องตรวจสอบให้มั่นใจว่า
ทุกชิ้นส่วนจะถูกทำลายจนไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้

คุณต้องย้ายให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การการจะเดินทางออกมาเจ้าหน้าที่ก็คุมเข้มว่า

พอปลายทางรับแล้วก็ต้องรายงานกรมมาว่ารับแล้ว
แล้วก็ตรงกัน คือหมายถึงเสือตัวที่ย้ายไปตรงกันนะคะ

หากผู้ประกอบกิจการไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดดังกล่าว
เจ้าหน้าที่จะดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาตทันที

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน